ข่าวเที่ยงไทยรัฐ สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง มาเจอคุณผู้ชมแล้วนะครับ
อยู่กับคุณอริยาผมสิบสกุลพร้อมทีมข่าว
ทีมข่าวภาคสนามทุกคนที่เฝ้าติดตามเรื่องของสถานการณ์
พายุโซนร้อนปลาบึกให้คุณผู้ชมได้ทราบ
ด้วยความเป็นห่วงพี่น้องชาวภาคใต้นะครับ
ที่วันนี้พายุปลาบึกมีผลและมีอิทธิพลต่อพื้นที่นะครับ
ใช่แล้วค่ะเพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะตลอดทั้งวันนะคะ
ไทยรัฐทีวียังคงเกาะติดสถานการณ์อยู่
คุณผู้ชมสามารถเปิดช่อง สามสิบสอง ไทยรัฐทีวีได้ยาวๆเลยนะคะ

ช่วงบ่ายวันนี้เรามีรายการพิเศษ
จับตาพายุปลาบึกถล่มใต้นะคะ
จะมีรายการพิเศษเกาะติดตั้งแต่ช่วงเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที
หรือว่าบ่ายสองโมงครึ่งยาวไปจนถึงหกโมงเย็นเลยนะคะ

ช่วยส่งรายงานเรื่องสภาพอากาศในพื้นที่ของท่าน

ส่วนทีมข่าวของเราก็ประจำอยู่ที่หลายจุด
แน่นอนนะครับหลายจุดที่เราต้องอยู่
จุดแรกที่สำคัญมากก็คือที่นครศรีธรรมราชนะครับ
ทีมข่าวของเราก็อยู่ที่ทั้งปากพนัง
แล้วก็ดูทั้งหกอำเภอชายฝั่งของนครศรีธรรมราชด้วยนะครับ

คุณนัทพงศ์เรียบสันเทียอยู่ที่แหลมตะลุมพุก
ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชใส่เสื้อกันฝนแล้วล่ะฮะ

ใช่ค่ะส่วนจุดที่สองที่เราอยู่เนี่ยนะคะ
เฟรมตรงกลางก็คือที่จังหวัดสงขลานั่นเองค่ะ
คุณวัชรีดวงใสก็เกาะติดเพื่อรายงานสถานการณ์อยู่

และด้านหลังของคุณวัชรีมีคลื่นลมแรงแล้วนะครับ

ก็คือที่เกาะสมุยจังหวัดสุราธานีนะคะ
คุณระวีการแก้ววิจิตของเราก็เฝ้ารายงานสถานการณ์อยู่นะคะ
นี่นะครับคุณผู้ชมเห็นทั้งผู้สิทธิ์ข่าวของเรา
คุณนัทพงศ์แทบจะยืนเซอยู่แล้ว

เดี๋ยวเราจะมีรายงานสภาพอากาศให้คุณผู้ชมได้ทราบนะครับ
ส่วนเรื่องของการนับถอยหลังพายุขึ้นฝั่งเนี่ย

คุณผู้ชมครับเราร่วมนับถอยหลังกัน
เพราะเราเฝ้าระวังว่าพายุตัวนี้ถ้าขึ้นฝั่งแล้ว
ความเร็วของพายุเนี่ย
จะมีความเร็วลมใกล้ศูนย์กลางอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะครับ
เพราะว่าพายุโซนร้อนแฮเลียที่เคยขึ้นฝั่งที่แหลมตะลุมพุก
เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้า ความ ความเร็วลมใกล้ศูนย์กลาง
อยู่ที่ประมาณ เก้าสิบถึงเก้าสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง
แต่การคาดการณ์ว่าพายุโซนร้อนปลาบึก
ที่จะขึ้นฝั่งที่นครศรีธรรมราชที่อำเภอปากพนังเนี่ย
น่าจะมีความเร็วลมใกล้ศูนย์กลางอยู่ที่สักประมาณ
กิโลเมตรต่อชั่วโมงอาจจะน้อยกว่าพายุแฮเรียส
แต่ทีนี้ต้องบอกว่าจุดที่พีคที่สุด
ก็คือช่วงเวลาก่อนจะขึ้นฝั่งประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงนะคะ
ที่ตอนนี้มีการคาดการณ์ว่าความเร็วลม
จะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยนะคะ
ใช่นะครับเอาล่ะคุณผู้ชมครับเราดูซะหน่อยนะครับ
ว่าบรรยากาศในแต่ละพื้นที่เป็นอย่างไรบ้าง

แหลมตะลุมพุกที่อำเภอปากพนังนครศรีธรรมราชนะครับ
ทีมข่าวของเราก็แพนกล้องให้คุณผู้ชมได้เห็นคลื่นในทะเล
ซึ่งตอนนี้ยังถือว่าคลื่นไม่สูงมากเท่าไหร่นัก

แต่ว่าถ้าก่อนที่พายุจะขึ้นฝั่งบริเวณจุดที่อำเภอปากพนังนครศรีธรรมราช
อาจจะมีคลื่นสูงซัดหาฝั่งหรือที่เราต้องเฝ้าระวังกัน
นั่นก็คือ Storm Surge นั่นเองนะครับคุณผู้ชมฮะ
เดี๋ยววันนี้เราก็จะมีรายงานให้คุณผู้ชมได้ทราบด้วยนะคะ
นี่เป็นบรรยากาศโอ้โหลมแรงเหมือนกันนะคะ

คุณผู้ชมคะแต่ว่าเมื่อก่อนเข้าข่าวเที่ยงเนี่ยนะคะ

ทางกรมอุตุนิยมวิทยาก็มีการออกมาแถลงถึงเรื่องนี้
จากเดิมที่เรานำเสนอข่าวตลอดนะคะว่าช่วงเวลาที่จะต้องเฝ้าระวัง

แต่ว่าณตอนนี้กรมอุตุนิยมวิทยาก็มีการแถลงออกมาว่า
พายุจะเคลื่อนขึ้นฝั่งเร็วขึ้น
น่าจะเป็นช่วงบ่ายประมาณช่วงบ่ายสามบ่ายสี่โมงของวันนี้เนี่ยแหละค่ะ
นี่แหละครับเราต้องขึ้นเฟรมให้คุณผู้ชมเห็นเราเลยเป็นแบบ
นับถอยหลังพายุขึ้นฝั่งอีกสามชั่วโมงเนี่ยนะครับ

ก็เตือนประชาชนช่วงบ่ายเย็นวันนี้
คลื่นอาจจะสูง สามถึงห้า เมตร
แล้วก็ต้องระวังฝนตกหนักมากด้วยนะคะ
โดยนายภูเวียงคำประคำมินอธิบดีกรมอุตุนิยมวิทยาก็มีการแถลง
ถึงสถานการณ์ของพายุโซนร้อนปลาบึก
ล่าสุดเนี่ยแถลงมาช่วง สิบนาฬิกาสี่สิบห้านาทีนะคะ
ระบุว่าล่าสุดพายุปลาบึกมีศูนย์กลางห่างประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า กิโลเมตร
ห่างจากทางด้านตะวันออกเฉียงเหนือของจังหวัดศรีนครศรีธรรมราช
ความเร็วลมสูงสุดอยู่ใกล้จุดศูนย์กลางที่ เจ็ดสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ขณะนี้นะคะพายุลูกนี้กำลังเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตก
ค่อนข้างเหนือเล็กน้อยด้วยความเร็ว ยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ
ซึ่งทางกรมอุตุนิยมวิทยาเนี่ยก็คาดการณ์ว่าพายุปลาบึกจะขึ้นฝั่งจุดแรก
ที่อำเภอหัวไซอำเภอปากพนังและอำเภอท่าสาลาจังหวัดนครศรีธรรมราช
หลังจากนั้นจะเคลื่อนตัวต่อไปยังจังหวัดสุราธานี
แล้วก็ไปแวะที่ไปแวะที่พังงานิดนึงก่อนที่จะไปที่ระนอง
แล้วก็ลงสู่ฝั่งอันดามันประมาณช่วงบ่ายของวันพรุ่งนี้

เราคาดว่าพายุนี้จะเคลื่อนขึ้นฝั่ง จังหวัดนครศรีธรรมราช
ในช่วงเวลาประมาณ สิบห้านาฬิกา
ถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีในตอนบ่ายวันนี้นะครับ
ก็ขอให้พี่น้องประชาชนในบริเวณดังกล่าว
คงจะต้องเตรียมตัวระมัดระวังอันตราย
ที่จะเกิดขึ้นจากพายุลมแรงฝนตกหนัก
แล้วก็คลื่นซัดฝั่งในช่วงนี้ด้วยครับ
พายุขึ้นฝั่งแล้วนะครับ
ผลที่จะตามมาเมื่อพายุขึ้นแล้ว
นั่นก็คือฝนที่ตกหนักที่สุด
คือเฉลี่ยมากกว่า สองร้อย มิลลิเมตรต่อวันนะครับ

ต้องเฝ้าระวังคลื่นสูง สามถึงห้า เมตร
โดยเฉพาะจังหวัดนครศรีธรรมราช
ชุมพร สุราธานี พัทลุง สงขลา ปัตตา

ตั้งแต่ภาคใต้ตอนบนถึงภาคใต้ตอนล่างนะครับ

กระบี่ตรังและสตูน
ก็จะได้รับผลกระทบจากฝนที่ตกหนักเลยนะครับ
ทีนี้ดูวันพรุ่งนี้บ้างนะคะคุณผู้ชม
วันที่ห้ามกราคมจะมีปริมาณฝนตกทางภาคใต้
ฝั่งตะวันตกอย่างระนองพังงาภูเก็ต
แล้วหลังจากนั้นนะคะพายุก็จะเคลื่อนออกจากประเทศไทย

ก็ส่งผลให้สถานการณ์ฝนในบ้านเราลดลง
แต่ก็ยังส่งผลให้เกิดฝนตกหนักในบางพื้นที่

อย่างเช่นที่จังหวัดประจวบคีรีขันนั่นเองนะคะ
ทีนี้ตอนนี้เรากำลังจับตา
แล้วก็รอดูอยู่เกี่ยวกับการเคลื่อนตัว
ของพายุปลาบึกขึ้นฝั่งนั่นเองนะคะ
วันนี้ค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะต้องมาดูสัญญาณ
ก่อนที่พายุปลาบึกจะขึ้นฝั่ง
ส่วนรายละเอียดจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปติดตามพร้อมกัน